คุณทวินเปลี่ยนสีครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
ผม ถวิลเปลี่ยนศรี
สมาชิก วุฒิสภา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ประชาชนเข้าชื่อ
กันเสนอหรือฉบับไอลอนั้นเนี่ย

ก็ได้พูดกันไปมากแล้วนะครับ

ที่อยากจะเรียนต่อสภาแห่งนี้นะครับ
ประการแรกผมถือว่าสภาแห่งนี้เป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ของบ้านเมืองนะครับ
ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้เป็นผู้ที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีของตัวเอง
ผมชื่นชม และศรัทธาสภาแห่งนี้มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ
จำได้ว่าท่านประธานรัฐสภาท่านชวนหลีกภัย
เดินเข้ามาในสภาแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อปี
ห้าร้อยสิบสอง แล้วก็ได้สร้างเกียรติประวัติที่ดีงามไว้มากมาย
วันนี้ก็โชคดีมากนะครับที่ได้เข้ามาร่วมงานกับท่านนะครับ
ด้วยความเคารพในสถานที่แห่งนี้
ผมจึงปรารถนาที่จะได้เห็นนะครับว่า
สภาแห่งนี้จะพูดกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับ
การพูดจาโน้มน้าว ชักจูง
ให้เหตุให้ผลย่อมทำได้
แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่วินยูชนพึงกระทำ
แต่การข่มขู่คุกคามบีบบังคับด้วยวิธีการต่าง

ผมคิดว่า ท่านจะไปเขียนไปทำรัฐมนูล

ผมคิดว่าคงเป็นไปได้ยาก
ดังนั้นนะครับถ้าใครที่ทำอยู่นะครับ
ก็ขอให้เลิกแล้วก็ถ้าใครคิดจะทำอย่างนั้น

ผมเรียกร้องอันนี้ไปถึงข้างนอกด้วยนะครับว่า

เพราะเราต่างมาเรียกร้องประชาธิปไตยด้วยกันทั้งนั้นนี่ครับ

เจ้าหน้าที่ปฏิบัติต่อท่านตามกฎหมาย
ท่านก็บอกว่าถูกเขาคุกคาม

สมาชิกก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรง
เพราะงั้นเนี่ยพวกผมปฏิบัติหน้าที่
ตรงไปตรงมาท่านก็อย่าทำในสิ่งที่

คุกคามหรือบีบบังคับพวกเรานะครับ

ผมพูดแทนทุกท่านไม่ได้แต่ผมเชื่อว่า
ส่วนใหญ่ ผมพูดแทนได้นะครับว่า
เราคัดค้านหรือเราไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ไม่ว่าจะเป็นรายมาตราก็ดี
หรือทั้งฉบับก็ดีเนี่ยเราคัดค้านด้วยเหตุด้วยผล
ของใครๆนั่นไม่ใช่นิสัยของพวกเราที่เป็นสว.
นะครับเรามีเหตุผลแล้วก็ตรงไปตรงมาที่สุด และเหตุผล
ของพวกเรานั้นเนี่ย ไม่เกี่ยวข้องอันใดเลยกับผลประโยชน์
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมที่ ท่านคิดว่า
จะเป็นผลประโยชน์ของเรานะครับดังนั้นท่านจะแก้ไขอะไร
จะตัดทอนสิ่งที่ท่านเข้าใจว่าเป็นผลประโยชน์ เป็น
สิทธิที่พวกเราสมาชิกวุฒิสภามีอยู่ท่านทำได้อย่างเต็ม
ที่นะก็ขอเพียงแต่ว่าท่านทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ให้ถูก
ต้อง ตามทำนองครองธรรมนะครับหมายความว่าขอให้ถูกทั้ง
ข้อกฎหมายที่กำหนดหลักเกณฑ์หรือวิธีการเอาไว้ใน
รัฐธรรมนูลและก็ ในส่วนเนื้อหาสาระสำคัญที่จะแก้
ก็ขอให้มีความถูกต้อง มีเหตุมีผลนะครับเรียนว่า
วุฒิสภาไม่เป็นปัญหาของท่านแน่นะครับรัฐธรรมนูญย่อม
แก้ได้ครับประการที่สามที่อยากเรียนก็เหมือนกับสิ่ง
อื่นนะครับทั่วไปในโลกนี้ที่พอถึงเวลาหนึ่ง เวลา
เปลี่ยนแปลงไปก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปให้มีความเหมาะสมยิ่ง
ขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่า ขอให้ท่านมีทัศนคติ ที่ดีในการ
ที่จะแก้ไข ว่าอะไรดีก็ เก็บไว้นะครับอะไรไม่ดีก็
เสียไม่เสียก็อย่าไปแก้นะครับกรุณาอย่าตัดสินสินค้า
กันด้วยฉลากที่ปิดข้างๆเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่า
รัฐธรรมนูญนี้พอเห็นว่าเป็นผลผลิตของคสชท่านก็
ตั้งข้อรังเกียจไว้ก่อนว่าเป็นเผด็จการเป็นของที่ไม่
ดี เราถูกภาพลวงตาแบบนี้ หลอกพวกเรามาตลอดนะครับ
ว่า เรา ตั้งอคติไปแล้วไม่ดูเนื้อหาสาระซึ่ง
ไม่ได้เป็นเช่นนั้นก็ได้นะครับและความจริงแล้ว
เนี่ย ผมคิดว่าหลายครั้งนะครับ เผด็จการที่ซ่อนมา
คราบของประชาธิปไตยนั้น อาจจะเจ็บแสบ ชั่วร้ายและ
น่ากลัว รวมทั้งระวังยากนะครับสร้างความเสียหาย
กับประเทศชาติบ้านเมืองได้มากกว่าด้วยซ้ำไปซึ่งมี
ตัวอย่างให้เห็นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ขอฝากสภาแห่ง
นี้นะครับ ประเด็นของไอลอนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลักการ
ใหญ่ของไอลอก็เหมือนหลักการของ ร่างที่หนึ่งหรือร่าง
ที่สองที่เสนอแก้ไข มาหมวดสิบห้ามาตราสอง
ร้อยห้าสิบหก เพิ่มอนุมาตราเพื่อให้มีสสร.
ขึ้นมาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะครับ ซึ่งผม
เห็นผมเห็นมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับตั้งแต่เราประชุม
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ เดือนที่แล้วเนี่ย ยี่สิบสี่
กันยายนนะครับไม่ใช่เดือนที่แล้วนะครับยี่สิบสี่
กันยายน ว่าการแก้ทั้ง ทั้งฉบับหรือร่างใหม่ทั้ง
ฉบับนั้นเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะครับด้วยเหตุผล
สามประการนะครับสรุปสั้นๆนะครับประเด็นของข้อกฎ
หมาย ประเด็นของเนื้อหาสาระแล้วก็ประเด็นของสภาพแวดล้อม
ที่เป็นอยู่ในขณะนี้ของการแก้ไขปัญหา ประเด็นเนื้อประเด็น
ของข้อกฎหมายนั้นหลายท่านพูดมาแล้วนะครับผมสรุป
สั้นนะครับว่า ในมาตราสองห้าห้าและมาตราสองร้อย
ห้าสิบหก ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่มีคำผม
ตรวจดูแล้วไม่มีคำไหนเลยนะครับ ที่จะเขียนเอาไว้ว่า
ให้จัดทำใหม่หรือร่างขึ้นใหม่มีแต่คำว่าแก้ไข
และเพิ่มเติมเพราะงั้นผมคิดว่าถ้าจะจัดทำขึ้นทั้ง
ฉบับรวมทั้งร่างของไอลอด้วยเนี่ยน่าจะไม่ชอบไม่ชอบ
ด้วยกฎหมายอาจจะขัดรัฐธรรมนูญนี้ก็ได้นะครับ
จากนั้นแล้วเนี่ยครับในแง่ข้อกฎหมายคำวินิจฉัย
ซึ่งพวกเราได้พูดถึงกันมากแล้ว สิบแปดขีดยี่สิบ
สอง ทับสองพันห้าร้อยสิบห้า วินิจฉัยว่าสสหรือสว.
ไม่มีอำนาจที่จัดทำรัฐมนูลนะครับอำนาจสถาปนา
รัฐธรรมนูญนั้นอยู่ที่ประชาชนผมก็เห็นว่าถ้าเราไม่กลับ
ไปถามประชาชนก่อนให้ประชาชนลงมติก่อนว่าจะทำใหม่
หรือไม่ก็อาจจะ เป็นการกระทำที่ไม่ชอบได้
นะครับส่วนประเด็นเนื้อหาสาระนั้นผมคิดว่าประเด็นที่
สำคัญก็คือประเด็นแรกนะครับ รัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยหกสิบนั้น
เนี่ย ไม่ได้สร้างขึ้นมาเปล่าๆไม่ได้สร้างขึ้นมา
คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ไม่ได้ กินข้าวอิ่มนอนหลับ
แล้วไม่มีอะไรทำลุกขึ้นมาเขียนรัฐธรรมนูญนะครับ แต่เขียนขึ้นจากปมปัญหา
เขียนขึ้นจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นถ้าท่านจำได้นะครับว่า
ย้อนไประหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ก่อนรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนั้นเนี่ยบ้านเมืองของเรา
ได้เกิดวิกฤตอะไรเกิดขึ้นบ้าง บ้านเมืองยับเยินเสียหายย่อยยับจากการโกงกิน
อร์รัปชันและการรู้อำนาจ จากเสียงข้างมากในสภาอย่างไรบ้างนะครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้สร้างขึ้นจากปมปัญหาที่แย่ๆของบ้านเมืองในขณะนั้น
บทบัญญัติที่ดีๆในรัฐธรรมนูญฉบับนี้รวมทั้งที่ได้ไปออกเป็นพระราชบัญญัติ
ประกอบรัฐธรรมนูญนั้นเกิดขึ้นมากมาย สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นของดีของประชาชนของประเทศ
ครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นของแสลง มันอาจจะเป็นฝันร้ายของนักการเมืองหรือนักเลือกตั้งที่ไม่ดีนะครับ
เพียงแต่มันถูกกลบ หรือถูกปิดฉลากว่าเป็นสิ่งที่มาจากเผด็จการมาจากคสช.
แล้วก็ถูกตัดสินไปแล้วว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีผมขอให้พิจารณาเรื่องแบบนี้เนี่ยจากเนื้อหาข้างในนะครับ
ผมเกรงว่าการยกร่างขึ้นใหม่ทั้งฉบับนั้นเรื่องดีๆเหล่านี้ อาจจะถูกละเลยอาจจะถูกลืมหรือทำให้เสียหายถูกตัดตอนทำให้ตกหล่นไปได้นะครับ
ประการที่สองครับนอกจากเรื่องดีๆแล้วเนี่ย ที่ ที่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยนะครับ
อาจจะสูญหายไปแล้วเนี่ยผมเกรงว่าเรื่องที่มันแย่ๆเรื่องที่ร้ายๆมันอาจจะเรียงหน้าเข้ามารวมทั้งจะนำไปสู่ความขัดแย้งได้อีกมากมายนะครับ
ประเด็นคำถามของผมคือว่าเราจะปล่อยให้เกิดความสุ่มเสี่ยงอย่างนั้นเกิดขึ้นหรืออย่างไรนะครับ
ประเด็นสุดท้ายครับที่ผมเห็นว่า ไม่ควรจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในขณะนี้ก็คือเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองที่มีความแตกแยกทางความคิดแบ่งแยกกันเป็นฝักเป็นฝ่าย
แถมยังมีความแหลมคมของการแตกแยกทางความคิดที่ไปเกี่ยวข้องกับสถาบันสำคัญของชาตินะครับ
อย่างที่มีการชุมนุมเผชิญหน้ากันอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับ ผมคิดว่าสถานการณ์อย่างนี้ ไม่น่าจะทำให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์นะครับแล้วก็
นำไปสู่ทางออกที่ดีของบ้านเมืองอย่างที่หลายท่านพูดแต่ผมเห็นตรงข้ามนะครับว่ามันจะนำไปสู่กับสังคมที่มีความขัดแย้งที่แหลมคมและก็สุ่มเสี่ยงต่ออันตรายของประเทศชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ
ประเด็นที่สองที่สถานการณ์ที่ผมคิดว่าการทำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทั้งฉบับนั้นเนี่ย ไม่น่าจะ เป็นประโยชน์หรือเหมาะสมมากนักก็คือว่าผมยังมองไม่เห็นว่าประชาชนเดือดร้อนอะไรกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อย
หรือประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากรัฐธรรมนูญ จากการที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้าเราตอบคำถามนี้ไม่ได้นะครับว่าประชาชนเดือดร้อนกับรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่ ประชาชนจะได้ประโยชน์ จากรัฐธรรมนูญ ที่จะจัดทำขึ้นใหม่ผมคิดว่าถ้าเราตอบคำถามที่สำคัญสองคำถามนี้ไม่ได้การจัดทำรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะแก้รายมาตราก็ดีหรือจะแก้ทั้งหมดเพื่อร่างขึ้นใหม่ก็ดี ก็จะเป็นพิธี
ของฝ่ายการเมืองเท่านั้นเองนะครับจะไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยนะครับ ผมย้อนกลับมาที่ร่างของไอลอนะครับก็คงมีนิดเดียวครับไม่มีอะไรที่จะพูดมากนักเพราะว่า เพื่อนสมาชิกก็ได้พูดกันไปมากแล้วนะครับความจริง ร่างของไอลอก็เหมือนร่างที่หนึ่งที่สอง นะครับซึ่ง หลักการเดียวกันนะครับที่จะให้มีการจัด

เลิกอำนาจสวร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีอันนี้ก็คงจะขัดหูขัดตาท่านมาตั้งแต่พวกเราเริ่มโหวตเลือกนายก เมื่อปีที่แล้วมาแล้วอันนี้ก็ไม่ว่ากัน
ยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติแผนปฏิรูปให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่สำคัญหลายฉบับ
สิ้นสุดไป ยังไม่พอครับให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกรรมการองค์กรอิสระทุกองค์กรพ้นตำแหน่งไป
ยกเลิกประกาศคำสั่งคสชเรื่องพวกนี้ยุ่งทั้งนั้นนะครับ
เรื่องพวกนี้ยุ่งเท่านั้นแหละครับ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ผมเห็นว่า
นอกจากหลักการที่คล้ายกับร่างหนึ่งร่างสองซึ่งก็ไม่สอดคล้องกับความเห็นผมแล้วว่า
การทำใหม่นั้นเนี่ยไม่มีหลักประกันอะไรเลย
แต่ว่าเมื่อมีเพิ่มเข้ามาในร่างนี้อีกนี่ผมคิดว่าผมยังมองไม่ออกเลยครับว่าบ้านเมือง
ถ้าทำอย่างที่ท่านเสนอมาเนี่ย มันจะอยู่กันยังไงมันจะไม่ปั่นป่วนวุ่นวายสับสนไปหมด
เราจะบริหารราชการเราจะปกครองประเทศนี้กันกันอย่างไรนะครับถ้าทำอย่างที่ท่านว่านะครับ
ก็ สุดท้ายนะครับ ด้วยท่าที ข้อเสนอของท่านนะครับ
ที่ผมสังเกตมานานแล้วเนี่ยครับทั้งในและนอกสภานี้
มันมีท่าที ข่มขู่คุกคามแล้วก็บีบบังคับไกลๆนะครับ
ซึ่งการทำอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้ผมยิ่งคิดหนักไปอีกนะครับ
ว่าควรจะรับหรือไม่นะครับอย่างไรก็ดีครับ
ผมก็คงจะต้องกลับไปทบทวนนะครับไปตั้งสติและคิดให้ดีว่า
ควรจะพินาลงมติร่าง ของท่านอย่างไรนะครับ